คุณผู้ชมคะคือในเวลานี้เนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลค่อนข้างเยอะ
อันนี้ถ้าเกิดพูดกันตรงโดยเฉพาะการทำงานของนายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ถึงขั้นที่ว่ามีการแสดงพลังในลักษณะของการลงชื่อรวบรวมรายชื่อ
เขาก็จะมีการแสดงพลังในลักษณะ social movement บ่อยในเว็บไซต์นี้
มีการล่ารายชื่อเห็นตั้งเป้าว่าอยากจะให้ได้สัก หนึ่งแสนห้าหมื่น รายชื่อ
ในการขับไล่นายอนุทินออกจากตำแหน่ง
คือเขามองว่าล้มเหลวในการแก้ปัญหาโควิดสิบเก้า
ไม่มีความสามารถมากพอในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางนโยบายการจัดการทรัพยากร
การจัดหาวัคซีนการสร้างความเชื่อมั่นให้บุคลากรทางการแพทย์
และในการสัมภาษณ์หลายครั้ง
ทำให้เห็นว่าคล้ายกับไม่มีวิสัยทัศน์ที่เหมาะสมในการทำงาน
ในการควบคุมกระทรวงที่เป็นกระทรวงหลัก
โดยเฉพาะกระทรวงนี้จะต้องดูแลเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ผู้ที่ร่วมลงรายชื่อเยอะมากนะคะ

หนึ่งแสนหกพันค่ะ อืมนี่

ซึ่งล่าสุดนะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
บอกว่ามีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้า
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายอนุทินพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
หลังจากไปติดตามความคืบหน้าการตั้งศูนย์กระจายผู้ป่วยในกรุงเทพ
บอกว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีไม่ได้มีจุดไหนที่ขาด
อย่างเดียวคือทำไมไม่มีเตียงแต่คนเข้าเตียงไม่ครบ
ส่วนใหญ่เกิดในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งนายอนุทินบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ดูแลเรื่องนี้
เป็นความรับผิดชอบของกรทม ค่ะ
พอเห็นว่ามีปัญหาเริ่มเยอะขึ้น ก็จะต้องกระโดดมาประชุม
ไม่ต้องคิดแล้วว่าส่วนไหนเป็นของกรทมส่วนไหนเป็นของหน่วยงานไหนดูแล
คือกระทรวงสาธารณสุขควรจะดูแลทั้งหมด
ก็ยืนยันว่าหมอทุกคนในกระทรวงทำงานร่วมกับนายอนุทินได้ดี

ส่วนความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นใดเนี่ย
มันก็ไม่ได้ทำให้เสียกำลังใจ
ก็อยากจะเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ ให้บอกหมอไม่ทน หมออดทนจะตาย อดทนที่จะรักษาคนไข้ อดทนที่จะต้องอดหลับอดนอนคำว่าหมอนี่หมายถึงว่า
แพทย์พยาบาลเภสัชกร เทคนิคการแพทย์เจ้าหน้าที่ทุกอย่างหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ผมทำงานอยู่ไม่เป็นไร

แล้วผมคิดว่าผมยังทำงานกับหมอได้

หมอที่ไหนไม่ทนแต่หมอกระทรวงสาธารณสุขยังทนทน

แล้วก็ยังให้ความร่วมมือกับผมดีอยู่

ผมบอกตัวผมเองว่าผมกำลังทำงาน

หลายคนว่ามาแล้วเออฟังมันเข้าท่า

แต่ผมก็ต้องชมตัวผมเองว่าผม

งั้นถ้าถ้าจะไปผมก็ขอไปด้วยตัวเอง
ไม่ต้องห่วงหรอกครับถ้ามันไม่ไหวผมไม่อยู่หรอก

ปัญหาก็คือมีเตียง

อันนี้ก็คือสิ่งที่เรานำเสนอข่าวมาโดยตลอดนะคะ

แต่ทำไมประชาชนบอกว่าไม่ได้รับการรักษา

สนับสนุนให้นายอนุทิน

ตั้งเป้า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนตัวเลขก็วิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ

นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์สสพักไทยศรีวิไล

นะคะกินข้าวสังสรรค์อยู่

เป็นกิจกรรมของนายศักดิ์สยาม

ทีมข่าวก็ถามนายอนุทินด้วยนะคะ
นายอนุทินบอกว่าอ๋อ

ก็ยังไม่ได้คุยกับนายศักดิ์สยามในเรื่องนี้นะเพราะว่านายศักดิ์สยามรักษาตัวอยู่
แต่ประเด็นนี้ นายศักดิ์สยาม ต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้
ว่าภาพที่เห็น คือช่วงเวลาเดียวกันกับที่เป็นช่วงเวลาที่หายไปจากไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
นายอนุทินบอกว่าเชื่อว่าคนระดับรัฐมนตรีไม่โกหก ก็ต้องไปหาคำตอบมา ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้
แต่ดูจากรูปแล้วก็เป็นรูปนั่งกินข้าวร้องเพลงไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ได้ผิดอะไร ค่ะ
แบบนั่งเฉยคุณจะกินอะไรมีคนป้อนมีคนหยิบเข้าปากหยิบข้าวหยิบน้ำเข้าปาก
แต่ก็ต้องบอกว่าจริงเขาก็เพิ่งจะเหมือนกับว่าจะเปิดศูนย์แรกรับและส่งต่อ
สำหรับผู้ติดโควิด สิบเก้า มาเหมือนกันนะคะก็ต้องบอกผลงานเขาด้วยเหมือนกันว่า
จากที่จะให้กักตัวรอที่บ้านเพื่อรอรถโรงพยาบาลหรือว่าเตียงว่าง
เขาก็จะทำเป็นศูนย์แรกรับและส่งต่อนี่แหละที่อินดอร์สเตดียมหัวหมาก
เพื่อจะให้กลุ่มคนเหล่านั้นที่จำเป็นจะต้องรอเตียงและกักตัวที่บ้าน
กักตัวที่นี่แทนแล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วก็พยาบาลด้วย
เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะมีการเปิดเมื่อไหร่
มันจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ทันท่วงทีหรือเปล่านะคะ